สวัสดีครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้ง

เฉพาะบริเวณทางตอนบนเรื่อยลงมาจนถึงตอนกลางอาจจะ
ต้องตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็ติดตามการพยากรณากาศอย่าง
ต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าในช่วงดังกล่าวครับ
หลายจุดหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
อย่างที่ได้เน้นย้ำมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับว่า
ในช่วง๒๙ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับ
จะมีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงแน่นอนครับ
แผ่มาในครั้งนี้เนี่ยนะครับมาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่ขณะนี้เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราครับ
ซึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้น
เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรง
รวมไปถึงลูกเห็บหรือเรียกทั้งหมดนี้ว่าพายุฤดูร้อนนะครับ
โดยตั้งแต่ค่ำคืนนี้เป็นต้นไปก็จะไล่มาตั้งแต่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
แล้วก็ค่อยเขยิบในไปบริเวณทางปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

แล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกเลื่อยลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้

การหลังจากนี้เป็นต้นไปเป็นอย่างไรกันบ้าง
กับสภาพอากาศเมืองไทยของเรานะครับ
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือกันก่อนนะครับ

พบว่าอากาศยังคงร้อนละอุนะครับ

อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศา

อุณหภูมิต่างกันถึงยี่สิบองศาเซลเซียตเลยนะครับ

มีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสครับ
ส่วนภาคกลางครับอากาศร้อนมีฝนนะครับ
ซึ่งโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณ๑๒๐๓๐ของพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนล่างของภาคนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับเช่นเดียวกันครับอากาศร้อนอบอ้าวนะครับ
ก่อนที่จะมีฝนตกก็จะร้อนเป็นพิเศษ
โอกาสการเกิดพายุฤดูร้อนอยู่ที่ประมาณ๑๒๐๔๐ของพื้นที่
อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส คลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต

ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันครับมีฝนร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียตนะครับ

โอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่

ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมก็ต้องระวังกันหน่อย
อุณหภูมิต่ำสุดที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ครับสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ช่วงในระยะนี้จุดไหนที่ยังไม่ได้เจอฝน
หลังจากฝนผ่านไปแล้วอากาศก็จะเย็นลง

และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปต